กรณีเรื่องความเคลื่อนไหวของวัดพระธรรมกายนะคะ

แล้วก็ได้ขอให้ทุกฝ่ายรับฟังเหตุผล
รวมทั้งปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังแสดงความเป็นห่วงไปถึงคณะสิทธิ
ปลุกระดมมวลชนมาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าไม่เป็นผลดีทั้งต่อตัวเองรวมทั้งวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีที่ศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายรวมตัวปกป้อง
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีให้ทุกฝ่ายยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
คือการรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันไม่วู่วาม
รู้จักใคร่ครวญอย่างมีสติว่าสิ่งใดถูกหรือผิด
เพื่อร่วมกันหาทางออกปัญหาให้ดีที่สุด
นายกรัฐมนตรีเข้าใจถึงความเลื่อมใสศรัทธาของคณะศิษย์ที่มีต่อพระธรรมชโย
แต่ก็อยากให้เปิดใจกว้างเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองด้วย
เพราะว่าทุกสังคมในโลกล้วนแล้วแต่มีกฎกติกา
และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเรียบร้อยภายใต้การปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีบุคคลที่มีชื่อเสียงประกาศเชิญชวนให้ศิษยานุสิตออกมาร่วมปฏิบัติธรรม
ถูกสังคมมองได้ว่าเป็นการปลุกระดมมวลชนที่มีนัยยะแอบแฝง
เมื่อมีคนออกมาจำนวนมากอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกับประชาชนทั่วไป
ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่อยากให้เกิดขึ้น
จึงอยากเรียกร้องให้ยุติการดำเนินการดังกล่าว
ที่มุ่งให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้าไม่ได้มีวัตถุประสงค์ฝักใฝ่การเมืองหรือศาสนาใด
ที่จะไม่ให้ความเห็นเกี่ยวกับความเห็นต่างระหว่างบุคคล
การแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวไม่ว่าของบุคคลใด